อากาศร้อนๆแบบนี้เขาว่ากันว่าประชาชนที่นั่นเขาไปเล่นน้ำคลายร้อนกันครับ

คุณไปไหมคุณคุณชอบอยู่ในพื้นที่ชุ่มแฉะนี่ไป

ใช่เห็นวันก่อนคุณไปอะไรนะไปเล่นอะไรนะ

อารมณ์แบบนี้นี่แหละฮะบรรยากาศในการคลายร้อนอย่างดี
ที่สวนสาธารณะฝ่ายหนองหวาย

ประชาชนจากหลายพื้นที่เลยนะ
มารวมตัวกันที่นี่เพื่อมาเล่นน้ำที่เขื่อนน้องหวายคลายร้อน
ดีจังเลยอะ อากาศดีเลยอะ
เออเนอะเขาบอกว่านอกจากเล่นน้ำคลายร้อนแล้วนะ
ยังได้นั่งทานอาหารร่วมกันนี่ก็จะเหมือนมีจุดเป็นแบบจุดบริการขายอาหารอยู่ตรงนั้น
แล้วก็เหมือนกับว่านั่งแบบนั่งข้างตรงนี้ที่เหมือนแบบเป็นน้ำตรงน้ำตกบรรยากาศดีอย่างนี้
ส้มตำต้องมานะ ลาบต้องมี ไก่ย่างนี่ต้องสั่งเป็นตัวเลย เออจริงจริงจริงจริง เออต้องมา อุ้ยมี เออต้องไก่ย่างอะ
ตรงนี้เป็นฝ่ายที่รับน้ำจากเขื่อนอุบลรัฐมีสภาพคล้ายๆกับแก่งอ่าคล้ายๆกับแก่งนั่นแหละครับ
จะมีน้ำไหลผ่านแก่งหินนะครับและประชาชนนักท่องเที่ยวก็จะพาลูกหลานมาเล่นน้ำ
อย่างแรกเลยนะจะต้องทำเลยนะกวาดสายตาหาห่วงยางนี่ต้องมีพันนี้
มากสนุกมากท่านี้สนุกมาก เออเนี่ยฮะ ลอยตุ๊บป่องตุ๊บ
ป่องตุ๊บป่องไปแบบนี้เด็กน้องหนูก็ชอบ
พ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะมีรายได้ใช่ไหมล่ะ
อันนี้เขาเช่าห่วงยางตรงนี้เหรอ แล้วถ้าอยากได้คนห่วงใยหาตรงไหนอะใช่ ค่ะ

มีไหม ทำไม
ทำไมเวลาเราคิดไม่ได้เราโยนให้เพื่อน
ทำไมเราไม่ยอมตายคนเดียว

ขอเตือนนะสำหรับผู้ที่จะมาเล่นน้ำแห่งนี้ยังไงซะอย่าไปเข้าใกล้จุดที่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเป็นจุดอันตราย
มันจะมีป้ายปักอยู่ไม่ใช่ว่าเล่นตรงไหนก็เล่นได้ ไปมัน ทุกที่ ไม่ได้นะครับค่ะไม่ ได้ ค่ะไม่ได้
ถ้าหากว่าไปตามพื้นที่ลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยอย่าลืมดูแลลูกหลานของท่านให้ดี
รวมไปถึงถ้าตรงไหนเป็นพื้นที่อันตรายก็ต้องเชื่อฟังคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ